ส่วนที่ผมเชื่อเลยก็คือเรื่องของความอร่อย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดราชบุรี
ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรโบราณเจ้าเด็ดเจ้าดังที่จังหวัด

เมืองโอ่งเมืองโอ่งฮะพาไปที่นี่นะครับก็ต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกร
ร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งมังกรราชบุรีสาขาบ้านโป่งตั้ง
อยู่ภายในปั๊มน้ำมันปตทถนนเลี่ยงเมืองบ้านโป่งตำบลปากแรดอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ที่นี่เขาเด็ดตรงที่น้ำซุปเนี่ยมันกลมกล่อมจริงเพราะว่าใส่น้ำกะทิลงไปด้วย

แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือของเขาเนี่ยจัดมาแบบเป็นชุดก็ได้

เรียกได้ว่าอยากกินเส้นไหนคุณได้ทานครบทุกเส้นเลยนะครับ
สั่งมาเป็นชุดแบบนี้เจ้าของร้านใจดีแจกเหรียญพญาเต่าเรือนให้
เอาไปบูชากันแบบฟรีเจ้าของร้านเป็นใคร
ถามหน่อยละกันคุณกิ่งกัญญาสุขกะสอน
เล่าว่าที่นำพระออกมาแจกลูกค้าก็เพราะว่าอยากให้เป็นของที่ระลึก
แล้วก็ของสมนาคุณให้กับลูกค้าคือตัวเธอเอง
และสามีเนี่ยนะชื่นชอบการทำบุญ
ล่าสุดเนี่ยชักชวนกันไปทำบุญที่วัดหนองจิก
จังหวัดศรีสะเกด บ้านคุณชิสา

ใช่แล้วก็ได้ร่วมจัดสร้างเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นโคตรเศรษฐีหก
จัดสร้างขึ้นมาแล้วเปิดให้เช่าบูชา
แล้วนำรายได้ทั้งหมดถวายแด่หลวงปู่แสน
ก่อนที่ท่านจะละสังขารไปอย่างสงบนะ

และในโอกาสที่ร้านเนี่ยเปิดมาใกล้ครบหนึ่งปี
ก็เลยนำเหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นโคตรเศรษฐีที่เหลืออยู่
จำนวน สองพัน องค์นี่นี่

และ เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวรุ่นมาตุภูมิของวัดหนองอ้ออีกสามร้อยองค์

มามอบให้กับลูกค้าเลยให้แบบฟรีๆคือถ้าสั่งแบบก๋วยเตี๋ยวที่เป็นชุดใหญ่ก็ รับไปเลยละกัน ค่ะ
นอกจากนี้ถ้าใครไม่ชอบทานเตี๋ยวกินข้าวไหม

มีข้าวราดแกงข้าวแห้งไก่ตุ๋นข้าวขาหมูและอีกมากมายให้เลือกอิ่มกันในราคาเพียงแค่สี่สิบบาท

เพราะฉะนั้นถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็นชุดอาจจะแพงขึ้นมาหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก

ตรงที่ว่าภาชนะเขาเป็นรูปแบบโอ่งลายมังกรหมดเลย
คือผมเคยไปที่จังหวัดราชบุรีแล้วเคยไปทานก๋วยเตี๋ยวโอ่งน่าจะสาขาแรกลักษณะก็จะเป็นแบบนี้แหละ

เรียกได้ว่าแทบจะยกโอ่งขึ้นมาสดเลยทีเดียว